คุณผู้ชมครับมาดูบรรยากาศเรื่องของมาตรการช็อปช่วยชาติกันหน่อย

ผมเองไปสำรวจห้างแถวลาดพร้าว

ผมก็ขอใบกำกับไปลดห่อนภาษี
ซื้อของก็ต่อแถวกันเพื่อรอใบกำกับภาษี
เพราะว่าตอนนี้คนก็ไปใช้บริการเยอะ
พร้อมสำหรับลูกในท้องนะฮะคุณผู้ชมครับก็เริ่มใช้บริการกันได้แล้วนะฮะตอนนี้ห้างในกรุงเทพและต่างจังหวัดก็คึกคักทีเดียว
แต่ว่ารัฐบาลเขาฝากบอกแบบนี้

ไม่ใช่ซื้อไปแบบโอ้โหหักโหมซื้อ

เพราะย้ำนะครับว่ามาลดหย่อนได้ตามฐาน

ต่ำสุดได้คืนมาเจ็ดร้อยห้าสิบอืม
สูงสุดได้คืนมา ห้าพันสองร้อยห้าสิบ บาท
คือมีสติแล้วต้องมีสตังค์ในการซื้อด้วย

ที่ประชาชนไปช็อปช่วยชาติกันในโครงการนี้

ก็คึกคักอยู่ครับประชาชนก็
ทยอยเดินทางไปเลือกซื้อสินค้าทั้งกลุ่มเครื่องใช้
ไฟฟ้าต่างไปยันรองเท้ากีฬา

บางส่วนเขามองว่านอกจากการที่ได้ประโยชน

ใหม่ก็คงต้องหาซื้อของจับจ่ายอะไรกันนะฮะเพราะว่าทำธรรมเนียมไทยก็ให้ของขวัญให้อะไรกันผมก็
เป็นช่วงที่โอเคนะฮะ ขณะที่ประชาชนบางกลุ่มก็มองว่ามาตรการนี้ไม่ได้จูงใจให้ไปซื้อของมากขึ้นนะครับแต่ว่า
เป็นผลพลอยได้ที่สามารถซื้อแล้วก็นำใบกำกับภาษีไปลดหย่อนได้นั่นเองครับ
มันก็ได้นิดหน่อยแต่ว่าผมเสียภาษีเยอะอยู่แล้ว

เขาอยากให้มีการขยายเวลามาตรการไปถึงสิ้นปีเลย
ปลายปีแค่๒๓วันยังไม่เพียงพอ
เนื่องจากว่าเป็นช่วงที่ต้องการซื้อของขวัญปีใหม่มากขึ้น
แล้วก็สินค้าอื่นมากกว่าช่วงปกตินะครับ

ประกาศการซื้อสินค้าในโครงการช็อปช่วยชาติ

โดยเฉพาะที่ซูเปอร์มาร์เก็ตที่ห้างสรรพสินค้า

และการเข้าคิวไปขอใบกำกับภาษี
ลงทะเบียนเรื่องของการใช้สิทธิ์ลดหย่อนภาษี

นายปรีชาลิ้มอัวผู้จัดการทั่วไป
ก็บอกว่าสินค้าส่วนใหญ่ที่ประชาชนซื้อเนี่ยเป็น
ของใช้จำเป็นนะครับก็เป็นสบู่ยาสีฟันผงซักฟอกน้ำมันพืชข้าวสารก็ซื้ออยู่แล้ว
ส่วนสินค้าประเภทเสื้อผ้าและของฟุ่มเฟือยก็ยังมีส่วนน้อยอยู่
คาดว่าจะแห่ไปซื้อกันก็ช่วงท้ายของโครงการนี้ก็ประมาณปลายเดือนนะครับ

ขณะที่ผู้ประกอบการบัตรเครดิตก็พากันแข่งกันจัดโปรโมชั่นแล้วครับ
เพื่อรองรับมาตรการช็อปช่วยชาติ
ทั้งแบบให้ซื้อก่อนผ่อนทีหลังหรือว่าผ่อนศูนย์เปอร์เซ็นต์
แล้วก็มีการแบบคืนเงินสดให้ในบัตรด้วย
ทำให้มีการคาดการณ์กันว่าจะมียอดการจับจ่ายผ่านบัตรเครดิตเพิ่มขึ้นประมาณร้อยละยี่สิบนะครับ
โทสันเสริญแก้วกำเนิดโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีบอกว่า
รัฐบาลมั่นใจว่ามาตรการช็อปช่วยชาติจะก่อให้เกิดผลดีทั้งผู้จับจ่ายใช้สอย
แล้วก็ผู้จำหน่ายสินค้าต่างที่จะมียอดจำหน่ายเพิ่มขึ้นในช่วงที่รัฐบาลออกมาตรการนี้
ส่วนประชาชนทั่วไปก็สามารถนำค่าใช้จ่ายไปลดห่อนภาษีได้
วงเงินไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ตามฐานรายได้
ขณะเดียวกันก็ยังเป็นการช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจในภาพรวมของประเทศ
ส่งผลบวกตั้งแต่ผู้ผลิตต้นทางไปถึงปลายทางคือผู้บริโภค
และยังบอกว่าเชื่อว่าบรรยากาศการซื้อสินค้าและบริการจะคึกคักเป็นพิเศษครับ
แต่ว่าขอให้จับจ่ายอย่างมีสติ
เลือกซื้อสินค้าและบริการที่จำเป็นและจะได้รับประโยชน์สูงสุดนะครับ